ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีแต่ข่าวดีจริงนะคะ

ที่จะขยายพรกรฉุกเฉินไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน
แล้วก็จะมีการยื่นเรื่องให้กับที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบด้วยเช่นกัน
แต่ที่บอกว่าเป็นข่าวดีก็เป็นเพราะว่าอาจจะมีการย่นระยะเวลาเคอร์ฟิลล์
รวมถึงมาตรการผ่อนปลนระยะที่สามก็น่าจะมาในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยแหละค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคก็บอกนะคะว่า
สบคประชุมกับสมชเรียบร้อยแล้วมีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาการประกาศพรกฉุกเฉิน
ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สามสิบ มิถุนายนนะคะ แล้วก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบสัปดาห์หน้า
ส่วนการผ่อนปลนในระยะที่สามเนี่ยตอนนี้รวบรวมข้อมูลอยู่จะพิจารณากัน ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
และน่าจะมีผลหนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้และมีความเป็นไปได้ในการลดระยะเวลาเคอร์ฟิวด้วยนะคะ

ส่วนวันนี้ตามรายงานไม่พบผู้ป่วยใหม่เพิ่มเติมนะคะ มีคนรักษาหาย สิบสาม คนและไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมด้วย
ตอนนี้มีสองคนที่รอผลยืนยันซ้ำนะคะคือคนที่เดินทางกลับจากอินเดียแล้วก็อียิปต์ค่ะ
สำหรับจำนวนผู้ป่วยสะสมในไทยตอนนี้อยู่ที่ สามพันสามสิบเจ็ด ราย กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยสิบ รายนะคะ
แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่เจ็ดสิบเอ็ดรายค่ะ นายแพทย์ทวีสินระบุถึงสถิติการติดเชื้อในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะว่า
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยมีผู้ป่วยใหม่ สี่สิบห้า ราย เป็นผู้ที่อยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐ สิบห้า ราย
อยู่ในศูนย์กักกันคนต่างด้าว ห้า ราย รวมเป็น ยี่สิบ ราย พบเชื้อในสถานที่ปิด
ส่วนอีก ยี่สิบห้า รายคือติดเชื้อจากภายนอกค่ะ ประกอบไปด้วยคนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย
แล้วก็การตรวจในเชิงรุกตรวจในชุมชนไปสถานที่ชุมชนอาชีพเสี่ยง
ซึ่งทั้ง ยี่สิบห้า รายนี้ก็คือคนที่เดินไปเดินมาในสังคมนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นย้ำนะคะว่าเรายังกาดตกไม่ได้ยังคงต้องป้องกันตัวอยู่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจนถึงสิ้นเดือนผู้ป่วยเป็นตัวเลขตัวเดียวเดี๋ยวหนึ่งมิถุนายนก็จะมีการปลดล็อกเฟสสามให้ ค่ะ